ไปดูต่อกันที่คนนี้แผลสด
ช้ำหนักช้ำรักสวยขนาดนี้ยังโดนทิ้งเลยค่ะ
กับน้องคณะนะคะเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดนั่นเองนะจ๊ะ
คือนี่เป็นนางเอกด้วยเป็นนางร้ายก็เป็นมาแล้วนะคะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าความสวยช่วยไม่ได้กับพี่
แฟนนุ่มชาวฮ่องกงที่คบกันมาหลายปี

ชนิดที่เรียกได้ว่าแผลสดสะกิดเมื่อไหร่น้ำตาซึมเด้อ
เหตุเพราะว่าความเจ้าชู้ของฝ่ายชายจริงหรือเปล่า

สดร้อน
กี่วันคะ อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ไหวไหมคะคือมันเคลียร์ไม่ลงตัวหรือว่าไงอะ

แค่เรารู้สึกว่าคบไปก็อาจจะมีคนอื่น
เราไม่อยากให้ไปถึงจุดที่มันจะต้องเกลียดกัน

ไม่ return ทำงานดีกว่าโสดแล้วแบบ
งานรุ่งน่าจะเวิร์คกว่าอะไรอย่างนี้บางที